ช่วยเธอตามหาหน่อยค่ะเธอบอกว่ามีคนทำร้ายพ่อเธอในขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะมันจับภาพได้เป็นภาพข้างถนน
จุดหนึ่งนะคะริมถนนชัยภูมิบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
บอกว่าพอขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้านจู่มีผู้ชายคนหนึ่งตัวใหญ่เลยนะ
มาตีพ่อเธอบาดเจ็บเลยนะคะแล้วพ่อเธอเป็นคนสูงเป็นผู้สูงอายุด้วย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเดี๋ยวเล่าต่อค่ะ
พ่อกันก็ผลักหนีอยู่นะดูดูมันดึงพ่อเขาสิโอ้โห
มันต่อยโอ้โห
เวียงไปเวียงมา ฉุดกระชากลากถูเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็ทุบที่บริเวณหน้าอกและหลังไม่ยั้ง
เพราะว่าทุบที่ศีรษะไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไง

เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เล่าเรื่องราว

พ่อของเธอคือคนที่สวมหมวกกันน็อกนะคะ
ธันวาคมค่ะพ่อเลิกงาน
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านถนนชัยภูมิบัวใหญ่
ในช่วงอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชศรีมา

ขับมาปาดหน้าพ่อรถพ่อก็ล้มลง
จากนั้นก็ลงมาทำร้ายร่างกายพ่อ
พ่อถามไปถามมาเนี่ยนะคะถามว่ามาทำร้ายทำไมทำร้ายทำไม
บอกว่าพ่อของเธอเนี่ยไปขับปาดหน้าเขาก่อน
ตัวพ่อเองเนี่ยนะคะมีแผลฟกช้ำขนาดใหญ่ที่หน้าอก
เพราะว่าตอนนั้นสวมหมวกกันน็อกผู้ชายคนนี้ก็เลยพุ่งเป้าทุบทุบทุบชกชกชกที่หน้าอกเนี่ยนะคะ
จากนี้ที่หลังก็มีตอนนี้เจ็บหน้าอกเจ็บหลังไปหมดเลยนะคะแล้วก็มีแผลถลอกจากการ
เหวี่ยงเธอไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สพแก้งสนามนาง
ให้ตำรวจติดตามตัวผู้ชายตัวใหญ่สวมกางเกงขาสั้น
คนนี้เห็นหน้าชัดเจนคนนี้มาดำเนินคดีนะคะและ
จากนี้เธอก็ทำอีกทางด้วยการเอาคลิปนี้มาโพสต์ให้ชาว
ตามหาผู้ชายคนนี้ให้เธอหน่อยค่ะใครที่เจอแล้ว
นะคะพื้นที่อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชศรีมา
แจ้งความหรือว่าบอกเบาะแสไปที่ตำรวจได้ค่ะ